ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยบนท้องถนนแล้วก็พระแล้วก็รถซิ่งค่ะ

มาอยู่รวมกันเป็นข่าวอีกแล้วนะคะ
เจ้าอาวาสวัดดังที่จังหวัดกำแพงเพชรคุณผู้ชมซิ่งเก๋งข้ามเลนแล้วไปชนรถเก๋ง
ในรถคันนั้นเนี่ยมีอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีนะคะ
ปรากฏว่าตกคลองเสียชีวิตค่ะ

แล้วตำรวจไปดูรถที่พระขับมาเนี่ยพบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย

อุบัติเหตุรถเก๋งของเจ้าอาวาสวัดมหาชัยวนาราม
อยู่ที่อำเภอไสงามจังหวัดกำแพงเพชรชนประสานงา
กับรถของอาจารย์ประจำวิชาเทคนิคพื้นฐานวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี
นายธีระสุนทรวิพากษ์เสียชีวิตลูกชายที่มาด้วยบาดเจ็บสาหัสขาหักนะคะ
พระสุจินธีรธรรมโมอายุ เจ็ดสิบ ปีเจ้าอาวาสมรณภาพที่โรงพยาบาลทุ่งโพทะเลนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนบ่อใหม่บ้านศรีบุญส่งอำเภอไสงาม
ถนนเส้นนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถก็ไม่มี
รถที่สัญจรไปมาค่อนข้างจะใช้ความเร็วสูงนะคะ
วันนี้ญาติญาติแล้วก็ครอบครัวของนายธีระอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี
ก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตรงจุดเกิดเหตุแล้วก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งก็ได้ให้ข้อมูลสั้นๆบอกว่าผู้ตายเดินทางมาหาญาติที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ขณะที่บรรยากาศงานของพระสุจินธีรธรรมโมเจ้าอาวาสวัดมหาชัยวนาราม
ญาติโยมกับพระลูกวัดก็กำลังเตรียมงานกันอย่างโกลาหลไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าวันนั้นเนี่ยเจ้าอาวาสออกไปไหนนะ
แล้วก็มีแอลกอฮอลอยู่ในรถได้ยังไงได้ข้อมูลเพียงว่าเจ้าอาวาสป่วยเป็นโรคประจำตัวหลายโรค
แล้วทุกคนก็บอกว่าตกใจมากที่มีแอลกอฮอล์อยู่ในรถเก๋งค่ะ
เช้าวันเกิดเหตุชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงนกแสกร้องดังในในวัด

ตอนนี้ก็กำลังรอลูกสาวของเจ้าอาวาสเดินทางมาจากต่างจังหวัด
เพื่อจัดการเรื่องคดีแล้วก็งานศพค่ะ

แล้วก็จะได้ดูที่มาของอุบัติเหตุ
คันเกิดเหตุก็สภาพยับเยินทั้งสองคันนะคะ

อันนี้ก็ต้องรอตรวจสอบกันต่อไปค่ะครับ